มาเรื่องของสามเณรกับพระครับคุณผู้ชมฮะ

อืม

ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสด้วยนะ พระ ค่ะ
มีสิทธิอบรมเนรได้ตามหน้าที่และมีสิทธิลงโทษเนรได้ตามความเหมาะสมแต่นี่ทำร้ายร่างกายเนรเกินไปไหม
บวชเรียนมานานแต่ยังขาดสติมีหลายครั้งแล้วที่ได้ยินแต่ไม่นึกว่าจะเจอกับตัวหลานผม
โดนผมไม่เอาไว้คุณผู้ชมทีมข่าวไปพื้นที่เลย
อันนี้คือเป็นโพสต์ใช่ไหมที่เขาโพสต์มาก่อนหน้านี้
แต่นี่คือบ้านของสามเณรครับ สามเณรกิติศักดิ์แสนป้อง อายุ สิบสาม ปี
อยู่ที่บ้านหินเกิ้งตำบลหนองยะปล้องครับที่จังหวัดเลย
นอนบาดเจ็บอยู่ในมุ้งเมื่อสักครู่นี่โพสต์เขา อ้อ
นี่คือเขาโพสต์ดิฉันเข้าไปดูมันก็เป็นรูปภาพนิ่งนั่นแหละ
มีอยู่ประมาณสี่ สี่รูปแล้วก็เป็นภาพรอยแผลของสามเณรอะเออ
รอบด้านเลยเน้นบริเวณหน้า ใช่ค่ะ โดนเข้าที่หน้าทั้งนั้นเลยครับ
นี่คือสามเณรกิติศักดิ์ครับอย่างที่บอกคือ
ทั้งหน้านะทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยตาเขียวสองข้างเลย
ที่คอก็มีแผลอยู่ในมุ้งคือสามเณรพยายามจะลุกจากมุ้งนะ
ก็ลุกมาด้วยความบาดเจ็บครับสามเณรเล่าให้ทีมข่าวฟัง
ขณะที่ผู้ปกครองก็อยู่ด้วยนะบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็น
วันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมา ตอนสามเณรกำลังทำงานอยู่ในวัดแห่งหนึ่ง
จู่เจ้าอาวาสวัดเนี่ยวิ่งมาทำร้ายร่างกายสามเณร
ตอนนั้นเนรพยายามร้องขอเจ้าอาวาสให้หยุดเถอะหยุดเถอะ
แต่ท่านเจ้าอาวาสไม่สนครับ โอ้โห
พอกระทืบจนพอใจแล้วก็เดินจากไป อืม
สามเณรระบมไปทั้งตัวคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
ส่วนสาเหตุสามเณรเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพราะอะไร
คิดว่าหรือท่านเจ้าอาวาสไม่พอใจเรื่องการทำความสะอาดหรือเปล่า
แต่ที่ผ่านมาสามเณรกิติศักดิ์ก็บอกว่าทำดีมาตลอดเลยนะ
เอาเหรอสรุปคือตอนที่ทำร้ายคือก็ไม่ได้บอกด้วยเหตุผลอะไร
ตอนแรกดิฉันคิดว่าตีไม่ใช่ตีทั้งเตะทั้งกระทืบใช่ไหม
ผมนั่งอะ แล้วเขาอะ รีบวิ่งมาใส่ผมเลยครับวิ่ง
วิ่งทั้งเอามือมาต่อยแล้วเท้ามาถีบเลยครับ

คิดว่าน่าจะไม่พอใจผมนะครับ ทำงานไม่พอใจผม
เครื่องทำความสะอาดโบสถ์ครับ
มาฟังคุณอาของสามเณรกิติศักดิ์ครับ
คุณอาเนี่ยอายุยี่สิบห้าปีนะเล่าให้ฟังว่าหลานเขา
บ้านเกิดอยู่อำเภอดอนตานจังหวัดมุกดาหาร
แล้วก็มาอยู่กับเขาตั้งแต่เด็กครับมาเรียนหนังสือที่นี่
แล้วก็บวชเรียนที่วัดแห่งนั้นด้วยมาปีกว่าแล้ว
จนกระทั่งมาโดนทำร้ายร่างกายรอบนี้
คุณอาก็เลยพาเนรไปโรงพยาบาลจะแจ้งความดำเนินคดี
ที่ผ่านมาก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะ
ว่าเจ้าอาวาสรูปนั้นมีการทำร้ายสามเณรมาบ้าง
แต่เป็นรูปอื่นเป็นคนอื่นไม่คิดว่าจะมาทำกับหลานของตนเองครับ
ส่วนอาการของสามเณรตอนนี้คุณผู้ชมยังระบมไปทั้งตัว
จะทานข้าวก็ทานได้ลำบากครับ
วันนี้สามเณรและอดีตสามเณรที่เคยถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บไปเนี่ย
หมายถึงคนอื่นนะจะมารวมตัวกันคุยกัน
เพื่อจะเป็นพยานให้ว่าเจ้าอาวาสรูปนั้นเคยทำร้ายสามเณรคนอื่นเหมือนกันครับ